คุณผู้ชมครับที่ลำปางเนี่ยมีลูกสาวนะลูกสาวเนี่ยเขาเคยติดยาบ้านะครับ
แล้วก็เคยก่อเหตุหลอนมาหลายครั้ง
ล่าสุดเมื่อคืนนี้นั่งดื่มเหล้ากับพ่อ ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะ
คลุมคลั่งอะไรขึ้นมา ใช้มีดอิโต้ฟันพ่อจนเสียชีวิต
จนแบบคือศีรษะแบบแตกต้องไปเย็บมาแล้วนะฮะ
นี่ล่าสุดนี่ฟันพ่อจนเสียชีวิตเลยนะครับ

เมื่อช่วงเช้านะครับที่รับแจ้งเหตุนะฮะ

นี่สพแม่เมาะไปตรวจสอบนะฮะเป็นบ้านลักษณะแบบนี้นะฮะใต้ถุนยกสูงนะครับ
ที่ห้องโถงข้างบนของบ้านเนี่ยนายสมทรายอายุห้าสิบแปดปีเป็นเจ้าของบ้าน
นอนเสียชีวิตอยู่สภาพใส่กางเกงไม่ใส่เสื้อต้นคอไปถึงขมับด้านซ้าย
ถูกฟันด้วยมีดอิโต้ คือบาดแผลที่ฟันเข้าไปเนี่ยหลายแผลนะครับ
จนแบบเวอะฮะแล้วก็เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่เหตุการณ์การ ทำร้าย
กันเนี่ยจากการชนะสูตรศพเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อ
คืนนะฮะ เพราะว่าเลือดเนี่ยเริ่มแห้งแล้วแต่ที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ยคือเมื่อ
เช้าแล้วก็มาตรวจสอบกันเพิ่งมีคนมาเจอศพนะครับขณะเดียวกัน
ในที่เกิดเหตุนะครับมีลูกสาวผู้ตายอยู่นี่อยู่ที่บ้านนะฮะ
นะครับ แล้วคนนี้นี่แหละคือคนที่ลงมือทำร้ายนะครับเป็นคนฆ่า
พ่อตัวเองนะครับคือจากการสืบสวนเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเมื่อวาน
ก่อนเกิดเหตุนะฮะทางเบนจมาสเนี่ยเขาไปเสพยาบ้ามาหลายเม็ด
แล้วทีนี้เมื่อคืนก็มานั่งดื่มเหล้ากับพ่อที่บ้านอีก แล้วก็หาว่าพ่อเนี่ยพูดจาไม่เข้าหู
ก็เลยเอามีดอิโต้เนี่ยไปฟันหัวพ่อจนล้มลง แล้วก็ฟันซ้ำอีกหลายครั้งในจุดเดิม
ก็คือที่ศีรษะนะฮะตรงข้างขมับด้านซ้าย หลังจากก่อเหตุแล้ว คือเหมือนกับเขาไม่รู้ตัวนะฮะ
เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเข้านอนนะฮะเช้าเนี่ยตื่นมาเนี่ยตำรวจก็คือมาเจอแล้วนะครับ
กำนันก็จับตัวไว้ได้นี่ฮะแล้วก็แจ้งตำรวจว่าเขาเนี่ยฆ่าพ่อแล้วตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็ควบคุมตัวไปต่อ โอ้โห ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะตรงนี้นะครับ
มีชาวบ้านมาช่วยกันจัดเตรียมงานศพนะฮะ ผู้นำชุมชนนะครับก็คือ
นายนรงมโนปินอายุห้าสิบสองนะครับ พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูพื้นที่ตรงนี้นะฮะ
ชาวบ้านมาช่วยกันล้างคราบเลือดไปแล้ว แล้วก็ไปดูจุดที่เป็นห้องครัว
คาดว่าลูกสาวเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยไปเอามีดอิโต้จากห้องครัวนี่แหละมาทำร้ายพ่อ
ทางนายนรงค์เนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้สักสี่ทุ่มนะได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้บ้านผู้ตาย
บอกว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ตาย แล้วได้ยินเสียงคนใช้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกับเสียงเหมือนฟันเหมือนทุบอะ อ่า
ก่อนที่เสียงของนายสมชายเนี่ยจะเงียบหายไป หลังจากนั้นเขาก็มาดูกันนะ
มาถึงก็ยังมายืนคุยกับเบนจมาสอยู่เลยลูกสาวผู้ตายเนี่ยยืนคุยอยู่ที่ข้างรั้ว
ตัวของเบนจมาสเนี่ยอยู่ที่บันไดหน้าบ้าน ก็บอกว่าเออขอคุยกับพ่อหน่อยเบนจมาศบอกพ่อหลับแล้ว
แล้วก็ยังทำทีเหมือนขึ้นไปเรียกพ่อ แล้วก็ลงมาบอกพ่อหลับแล้ว นี่ฮะทางคุณณรงค์เขาเลยบอกผมก็เลยกลับ
ทีนี้ตอนเช้าก็มาดูอีกรอบนึง คราวนี้เบนจมาศบอกว่าใช้มีดฟันพ่อตายตั้งแต่เมื่อคืน
เขาก็เลยรีบไปแจ้งกำนันกำนันก็มาดูแล้วก็แจ้งตำรวจ
คือทางชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเบนจมาสลูกสาวผู้ตายเนี่ยเขาจิตใจไม่ค่อยปกตินะ
เพราะว่าเคยหลอนจากการเสพยาบ้ามาก่อนแล้ววันไหนถ้าเกิดดื่มเหล้าเยอะเนี่ยเขาจะทะเลาะกับพ่อบ่อยมาก
เมื่อสองปีก่อนก็เคยก่อเหตุอย่างนี้คือพอเสพยาบ้าหรือว่าเมาเหล้าเนี่ย
สองปีก่อนเนี่ยฟันพ่อมาแล้วรอบนึงนะฮะฟันพ่อเจ็บมาแล้วรอบนึง
ผมผมห้องไปข้างล่าง มันก็ฆ่านั่นตอนนั้นฆ่าไปแล้วน่าจะฆ่าแล้วมันก็
เจ้านี่ มีใบที่ว่า เป็นโรคจิตโรคประสาทอย่างนี้นะ
เจมส์ช่วยเจมส์แล้วก็ผมก็ได้ยินเสียงบุ๊บนะ
อ๋อก็คือได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆคนคน

จริงๆกับกับนั่นกับ คนเดียว

คือลูกสาวเนี่ยเคยทำร้ายพ่อบาดเจ็บติดคุกไปเก้าเดือนนะฮะ
นี่พ้นโทษมาอยู่บ้านได้ห้าเดือนเอาอีกแล้วแล้วตรวจสอบปัสสาวะเนี่ยมีสารเสพติดในร่างกายนะฮะ
แจ้งข้อหาฆ่าบุพการีกับเสพยาบ้า แสดงว่ามันหาซื้อได้ง่ายเหลือเกินคุณเขียนมาสอน โอ้โห
นะคะเรื่องของความเมาเนี่ยมันมีแต่เหตุร้ายๆตามมาเมาเหล้าค่ะ